คดีของคุณแตงโมกันหน่อยนะคะโดยเฉพาะคุณแม่เมื่อวานนี้นะคะคุณแม่นี่ค่อนข้างที่จะสดใสเลยเห็นไหมคะคุณแม่ใส่เสื้อสีฟ้าค่ะมีคนทักคุณแม่ด้วยว่าวันนี้สดใสแม่บอกว่าแม่แค่ใส่เสื้อสีฟ้าก็เลยดูสดใสก็เลยดูสดใสค่ะแล้วบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะเป็นบรรยากาศของการไปเก็บอาธิคุณแตงโมที่คริสต
คุณแตงโมเมื่อวานนี้แม่ถูกทักว่าอู้ทำไมดูสดใส
แม่ตอบสั้นๆว่าวันนี้ที่ดูสดใสอาจจะเป็นเพราะว่าใส่เสื้อสีฟ้า อ่า
ซึ่งเมื่อวานนี้คุณแม่ใส่เสื้อสีฟ้านะคะอย่างที่เห็นแล้วก็กางเกงยีนด้วย
ก่อนที่คุณแม่จะเข้าไปทำพิธีภายในอาคารนะคะก็ไปเจอกับแฟนคลับของแตงโมด้วย
เดินทางมาจากพระนครศรีอยุธยานี่จังหวะที่เจอกัน
ก็มีการนำพานดอกไม้นำข้าวเหนียวมะม่วง นำข้าวต้มมัด
แล้วก็เงินหนึ่งพันบาทไปมอบให้กับคุณแม่เพื่อร่วมทำบุญด้วยนี่นะคะ
คุณแม่เนี่ยกล่าวกล่าวขอบคุณแฟนคลับของแตงโมแล้วก็บอกว่าของกินที่นำมาให้เนี่ย
เป็นของโปรดของแตงโมทุกอย่างเลย
จากนั้นแฟนคลับนะคะนำนิตยสารที่มีรูปของแตงโมมาเปิดเทียบกับหน้าของคุณแม่
แล้วบอกว่าไม่คิดว่าคนนี้เป็นแม่เพราะแตงโมสวยไม่เหมือนคุณแม่เลย
ก่อนจะสวมกอดแล้วก็ให้กำลังใจกับคุณแม่นะคะ
สำหรับอาถิของแตงโมเจ้าหน้าที่แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ
อย่างที่เห็นกันไปเมื่อตอนแรกขึ้นกราฟิกให้ดู
ส่วนแรกบรรจุในโถนำไปวางเอาไว้ในช่องนี้ค่ะ
เป็นช่องหมายเลขเก้าโซนกรปังหา
บริเวณกะตะเวทิตาระเบียงอาลัย
โดยที่เก็บอัฐิของแตงโมอยู่ติดเลย

ข้างกันเลยใกล้ๆเลย
กับคุณพ่อโส นายโสพลพัชรวีรพงศ์นะคะ
มีแผ่นศิลาสีขาวรูปแตงโม
พิมพ์ตัวหนังสือสีชมพู
มีรายละเอียดวันเดือนปีนะคะ

และข้อความพระคัมภีร์เกี่ยวกับความรักที่ยิ่งใหญ่
ติดกับคุณพ่อโสนะคะคุณแตงโมอยู่ด้านซ้าย

ตรงนี้คุณแม่จะเป็นคนเก็บเอาไว้ค่ะ
และส่วนที่สามให้คุณเบิร์ตนำไปเก็บเอาไว้
เพราะว่าเบิร์ตเนี่ยได้ขอมา
แต่ว่าเมื่อวานนี้คุณเบิร์ตเองก็ไม่ได้ไปร่วมเก็บอัฐิด้วย ค่ะ
แต่คุณแม่บอกว่าเบิร์ตได้เอาดอกไม้ไปวางให้แตงโม
ตั้งแต่วันที่เจ้าหน้าที่เก็บอัฐิเมื่อวันศุกร์แล้วนะคะ
นี่เป็นความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้ นะคะอืม
เอาละไปดูคดีกันหน่อย
เรื่องของคดีคุณแม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยนะคะ

หนึ่งในนั้นเป็นเรื่องโทรศัพท์ของคุณแตงโมบอกว่า
บังแจ๊กโทรหาคุณแม่ตอนตีสี่เมื่อวานนี้
บอกว่าจะส่งโทรศัพท์ให้แต่ไม่ได้ส่งให้แม่
ส่วนจะส่งให้ใครแม่ขอเก็บเอาไว้เป็นความลับ
เนื่องจากเป็นหลักฐานสำคัญ
ส่วนข้อมูลในมือถือแม่บอกว่าบังแจ๊กสามารถกู้คืนมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ทำให้คุณแม่ได้พบหลักฐานบางอย่าง
ทำให้คุณแม่ได้พบหลักฐานบางอย่างค่ะ
หลักฐานที่ว่านี้ทำให้แม่เชื่อว่าแตงโมตายบนบก ไม่ได้ตายในน้ำ
ซึ่งหลักฐานนี้จะทำให้คดีพลิกจากอุบัติเหตุเป็นฆาตกรรม

เขาค้นข้อมูลในโทรศัพท์น้องโมเนี่ยเสร็จแล้ว
ค้นเสร็จแล้วได้แล้วแต่ทีนี้รอส่งเท่านั้นเอง

แต่ว่าจะตอบแต่ว่าน้องโมไม่ได้ตายในน้ำแล้วกัน
ไม่ได้เสียชีวิตในน้ำเสียชีวิตบนบก

ค่ะเห็นว่าเสียชีวิตบนบก
นี่ค่ะเป็นคำสัมภาษณ์
อุ้ยเป็นประเด็นใหญ่เหมือนกัน นั่นน่ะสิ

เอาล่ะเอาล่ะทีนี้สื่อถามต่อถามถามคุณแม่ว่าทำไมถึงเชื่อบังแจ๊ก
ทั้งที่สังคมต่างให้ข้อมูลว่าบังแจ๊กเป็นคนไม่น่าไว้วางใจ
แต่คุณแม่บอกว่าเท่าที่แม่สัมผัสกับบังแจ๊กนะแม่เชื่อว่าบังแจ๊กเนี่ยเป็นคนดี
แม่บอกว่าบังแจ๊กชอบช่วยเหลือคน
แจ๊กยังเคยเสนอให้เงินแม่พร้อมกับที่ดินหกไร่ย่านสนามบินดอนเมือง
ว่าจะยกให้แม่ด้วยแต่ว่าแม่เนี่ยปฏิเสธไป

ส่วนวีรกรรมต่างๆของบังแจ็คที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นมา ห้าหก ปีแล้วเนี่ย
ไม่ได้อยากเอามารวมกับเรื่องนี้
แม่ยืนยันว่าแม่ตัดสินใจถูกต้องแล้ว
เพราะบังแจ๊กเป็นคนดี
นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณแม่ค่ะ ค่ะ เอา
ยังอยู่ที่เรื่องนี้นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
นอกจากภาพปรากฏคุณแม่แล้ว
สสเต้ ไปด้วยตามภาพที่เห็นเลยนะคะ
นักข่าวก็เลยอยากจะไปถามความคิดเห็น
เกี่ยวกับเรื่องของคดีนี้เกี่ยวกับเรื่องหลังจากนี้
จะทำยังไงอย่างแรกที่ต้องถามก็คือ
เรื่องของบังแจ๊กเพราะว่าหลายคนมองว่า
บังแจ๊กเป็นคนที่ไม่น่าไว้วางใจสสเต้ว่ายังไง
และนอกจากนี้สสเต้ก็บอกว่ามีคนที่ชื่อเหมือนคนบนเรือ
ไม่ได้บอกว่าคนบนเรือนะคะ
เหมือนคนบนเรือมาเสนอเงินสิบห้าล้านบาทบอกอย่ายุ่งกับคดี
สองเรื่องนี้สสเต้ว่ายังไงเอาเดี๋ยวไปฟังนะคะ
แต่อย่างแรกเนี่ยนักข่าวถามก่อน
ล้านสสเต้คะ

สสเต้ให้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่ามีคนชื่อเหมือนคนบนเรือ
มาติดต่อเอาเงินสิบห้าล้านมาวางไว้ที่หน้าบ้านเลยนะ มาวางไว้หน้าบ้านเลยแล้วบอกว่าอย่ายุ่งกับคดี
แต่สสเต้บอกว่าไม่รับ สิบห้า ล้านเนี่ยไม่ไหว ถ้าใครคิดจะเคลียร์ต้องมีเงินมากถึง ห้าพัน ล้าน
ล้านไม่ได้ต้องห้าพันล้านแล้วค่อยมาคุยกัน

ก็ให้คนอื่นติดต่อมา

ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอาจจะชื่อซ้ำกันก็ได้
บอกว่าจะเอาเงินมาวางไว้บ้านพี่สิบห้าล้าน

เยอะอืมอ่า

แต่ตอนนี้ไม่มีใช่ไหมคะ คงคงคิดแล้ว

มีอะไรฝากไปถึงคนบนเรือไหมคะ

ค่อยมาคุยกัน ห้าพัน ล้านค่ะ สสเต้ว่าอย่างนั้น
นักข่าวถามต่อค่ะประเด็นถัดไปประเด็นบังแจ๊ก
บังแจ๊กเนี่ยตอนนี้นะภาพรวม
ก็คือเป็นคนที่กู้ไฟล์ภาพจากมือถือของแตงโม
ถามสสเต้ว่าสังคมมองว่าเป็นมิจฉาชีพ

ถึงแม้ว่าสังคมบางส่วนจะมองว่าเป็นมิจฉาชีพ

แต่ในการตามหาความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมบังแจ๊กเขาเป็นคนตรวจสอบวัตถุพยานนะ
เพราะก่อนหน้านี้คุณแม่น่ะนำโทรศัพท์มือถือไปให้บริษัทในประเทศไทยตรวจสอบเพื่อกู้ข้อมูลข้อมูลในมือถือ
แต่ไม่มีใครทำให้ ก็เลยต้องส่งให้บังแจ๊กทำให้ เพราะบังแจ๊กเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี
หลังจากนี้คุณเต้บอกแบบนี้นะคะจะพาบังแจ๊กกลับประเทศไทยให้ได้
เพราะบังแจ๊กถือเป็นผู้ตรวจสอบวัตถุพยานต้องมาขึ้นศาล
โดยระหว่างที่อยู่ในไทยจะจัดทีมบอดี้การ์ดคุ้มครองบังแจ๊กด้วย
มิจฉาชีพดูตัวเองหรือยัง

สอง น้องบังแจ๊กเนี่ย เขาถือว่าเป็นผู้ตรวจสอบวัตถุพยานนะ

ในการที่แกะข้อมูลทางมือถือมา
เพราะอย่าลืมว่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทต่างในประเทศไทย

ตามภาษาบ้านๆพี่เต้พร้อมการันตีให้บังแจ็ค
คือมันจำเป็นต้องช่วยดูแลเขาในช่วง
จนกว่าจะพ้นการสืบพยานในศาลชั้นต้น

หลังจากนั้นบังแจ๊กจะเป็นอะไรพี่ไม่ว่าเลย

เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ
อย่างเช่นเนี่ยคือทนายไม่ว่าจะเป็นทนายสิทธา
ทนายเดชาหรือใครก็ตามเนี่ยพี่รู้จักหมดทุกคน

แล้วก็พยายามอย่าใส่ความผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว
แต่ใครให้สัมภาษณ์ต้องรับผิดชอบตัวเอง

แล้วพี่รู้ทุกว่าทุกคนมีคดีอะไรบ้าง
อย่าให้พี่ต้องทำไปไกลกว่านี้เลย

สเต้นะตอนนี้นะคะก็คือเป็นคนเดียว
ที่คุณแม่ยินยอมให้ดูแลคดีของคุณตังโม

เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องเกี่ยวกับคดีอะไรต่าง

และโดยเฉพาะคำพูดที่คุณแม่บอกว่า
หลังจากกู้โทรศัพท์มือถือคุณแตงโมมา

ก็ต้องไปถามสสเต้สสเต้คะมีจริงไหมหลักฐานในมือถือเนี่ย
สสเต้บอกว่าหลักฐานในมือถือมีแน่นอนแต่เปิดไม่ได้
เพราะถ้าเปิดไปจะไปกระทบกับอีกคน
แล้วอาจจะโดนเรื่องหมินประมาทรวมถึงพรบคอมพิวเตอร์
โจทย์จะกลายเป็นจำเลยทันที ขอเปิดในชั้นศาลดีกว่า
และหากสารอนุญาตจะนำมาเปิดเผยกับสื่อแน่นอน
แสดงว่าตอนนี้ถามไปว่าข้อมูลที่คุณแม่ได้มาจากบังแจ๊กที่เอาไปกู้ข้อมูล
เจออะไรบ้างเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ข้อมูล

ใช่ รอดูนะคะว่าหลักฐานที่ได้มาเพิ่มเติมนี่คืออะไรนะคะ
ทีนี้แล้วหลังจากที่สสเต้ก็ให้สัมภาษณ์แล้ว
ตกค่ำมีอีกมีการโพสต์คลิปเคลื่อนไหวนะคะทางเฟซบุ๊ก
โดยบอกว่ามีคลิปของสองสาวที่ตกน้ำ
เพื่อยืนยันว่าคือถ้าตกเรือแบบนี้เนี่ย
ไม่สามารถที่จะโดนใบพัดปั่นหรืออะไรแบบนั้นได้
แล้วก็เลยทำให้เป็นการยืนยันคำพูดของคุณแม่คุณแตงโมที่เชื่อว่า
คุณแตงโมไม่ได้เสียชีวิตในน้ำนะคะ
ดูคลิปกันหน่อยที่มีการนำมาเผยแพร่ค่ะ อะเนี่ย
คือคลิปสั้นแค่แปดวินาทีถามว่ามันเกี่ยวยังไง
ก็คือคลิปนี้มันเป็นคลิปของผู้หญิงชาวต่างชาติสองคนที่
แล้วคือจะเห็นลักษณะไงว่าตกไปเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะคะ
ถูกกระแสน้ำพัดไปด้านหลัง

ไม่ได้ดูดเข้ามาใต้ท้องเรือ
ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้จมน้ำด้วย
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะ
แล้วก็ระบุข้อความสั้นว่าตกท้ายเรือค่ะ
งานนี้ชาวเน็ตที่ชมคลิปนี้เขาเลยเปรียบเทียบกับสถานการณ์จริง
ว่าถ้าตกจากท้ายเรือแบบนี้คือกระแสน้ำมันไม่พัดเรือไม่พัดร่างเข้าไปใต้เรือ

บาดแผลตามร่างกายคุณแตงโมจะเกิดขึ้นจากใบพัดเรือก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ

ที่หลายคนก็บอกว่าเนี่ยแหละบางแจ๊กสร้างขึ้นมานะคะ
ปรากฏว่ามีการโพสต์นี้ค่ะเป็นรูปภาพพัสดุสีเหลือง
ระบุข้อความว่าขณะนี้กู้ข้อมูลมือถือแตงโมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
กำลังส่งมือถือคืนแม่แตงโมเพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีอาญาต่อไป
ส่วนใครก็ตามที่หมินประมาทหรือคุกคามชีวิตส่วนตัว
จะดำเนินคดีตามกฎหมายอเมริกาและกฎหมายไทย
โดยมอบให้ฝ่ายกฎหมายพรรคไทยศรีวิไลดำเนินการต่อไป
ขอรับรองว่าสิ่งที่กู้ข้อมูลมือถือแตงโมมาได้ถ้าทุกคนเห็นต้องตกใจแน่นอนนะคะ
นอกจากนี้ใต้คอมเมนต์ภาพนี้ค่ะยังมีการโพสต์ข้อความไว้อีกว่า
เราไม่ได้ให้ราคาบังแจ๊กนะ แต่มันมีประโยคนึงที่อาจจะอธิบายเรื่องบางอย่างได้
คำโบราณว่าไว้ดังนี้งานสกปรกก็ต้องให้คนโสโครกทำมันจะทำได้ดี
ทีนี้ถามคุณทางทางคุณบังแจ๊กบ้างเขาก็มีการเปิดเผยกับสื่อนึงว่า
ส่งโทรศัพท์มือถือกลับมาให้คุณแม่แตงโมแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะก็คือวันศุกร์นะคะเมื่อวันก่อน
ส่วนผ้าสีขาวลายลูกไม้ที่อ้างว่าเป็นผ้าผูกเอวแตงโมในวันเกิดเหตุนั้น
ได้ส่งผ้าดังกล่าวกลับมาประเทศไทยแล้วเช่นกัน
จ่าหน้าซองถึงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
โดยคุณแม่จะเป็นคนทำเอกสารให้ตรวจสอบผ้าดังกล่าวตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ อืม
เพจนี้เขาก็เดินหน้าเปิดเผยความจริงมาหลายเรื่อง
นะคะตอนนี้ก็มาดูเรื่องของคุณแตงโม

ภาพนี้นายมงคลกฤษสุขสินธารานนท์หรือว่าสสเต้หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
โพสต์ในเฟซบุ๊กบอกว่าเป็นภาพบังแจ๊กที่ชื่อจริงนายราชาไฮเดอร์
ซึ่งเป็นคนไทยในสหรัฐ เนื่องจากออกมาเปิดเผยข้อมูลบ้านแล้วก็รถ
เป็นการคุกคามชีวิตส่วนตัวของบังแจ๊กก่อนที่สสเต้จะลบภาพ
แล้วก็ข้อความเนี่ยออกจากเฟซบุ๊คไปอะนะคะล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา
หากแจ้งความจริงก็เปิดหลักฐานการฟ้องแล้วก็สำนวนออกมา
ออกมาเลยนะคะมุกเก่าถ่ายรูปกับอะไรเขารู้ทันกันหมดแล้ว
สงสัยบังเพิ่งเข้ามาอาศัยอยู่ในอเมริกาถึงไม่เข้าใจกฎหมาย
และการทำงานของตำรวจที่นี่ถ้าอยากฟ้องข้ามรัฐ
อย่างที่บังไปถ่ายรูปด้านหน้าเขาไม่ทำงานข้ามรัฐ
แล้วตำรวจที่ไหนเขาจะรับทำคดีให้บังเพราะข้อมูลที่นำมาเปิดเผย
หรือว่าข่มขู่คุกคามชีวิตอย่างที่บังได้ทำกับพี่หนุ่มหรือคุณบุ๋ม
แต่เป็นบังแจ๊กเองที่ทำผิดกฎหมายทั้งการแอบอ้างเป็นแตงโม
และส่งภาพโป๊แตงโมให้คนอื่น
แล้วก็ที่ดินหกไร่ให้แม่ของแตงโมว่าเป็นการหลอกขายฝัน
ส่วนสสเต้กินเงินเดือนภาษีประชาชนควรไปสนใจเรื่องปากท้องประชาชน
ดีกว่ามาปกป้องบังแจ๊กที่มีพฤติกรรมเหมือนโจร
นี่ก็โพสต์ข้อความเหล่านี้เอาไว้ค่ะ
ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวด้วยนะคะ
ว่าตอนนี้ทราบเบื้องหลังของบังแจ๊กหลายอย่างแล้ว
เช่นเช่าบ้านอยู่กับเพื่อนอีกสองคน
โดยกำลังส่งเรื่องทั้งหมดให้ตำรวจตรวจสอบการเข้าเมืองของบังแจ๊ก
เพราะถ้าบางแจ๊กถือพาสปอร์ตปากีสถาน
เพราะบังแจ๊กเนี่ยถือพาสปอร์ตของปากีสถาน
ไม่มีสถานะเป็นพลเมืองสหรัฐเหมือนที่เคยอ้างแต่อย่างใด
นี่บอกเอาไว้หลายประเด็นเหมือนกัน ค่ะ